ช่วงนี้พาคุณผู้ชมย้อนไปในปี สองพันห้าร้อยเก้า นะคะ
นับว่าเป็นปีที่เป็นที่ปลื้มปิติของชาวจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดโสธรวรารามวรวิหาร
และทรงมีพระราชดำรัฐให้ปรับปรุงพระอุโบสถใหม่
ให้สมฐานานุสักของพระพุทธโสธร
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองด้วยนะคะ
ตลอดระยะเวลาในการสร้างพระอุโบสถในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ทรงมีส่วนร่วมในการก่อสร้างทุกขั้นตอน
จนแล้วเสร็จยังความปลาปลื้มปิติให้กับประสบกรณิกรเป็นอย่างมาก
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันค่ะ
เมื่อผมเด็กอายุสักสิบเก้าปีเนี่ยนะครับ
ขณะนั้นผมยังเรียนมหาวิทยาลัยอยู่
ผมได้มาบวช สามเณรเป็นนะเป็นเป็นสามเณรอยู่ที่วัดนี้
ก็มีความโชคดีที่ในปี สองพันห้าร้อยเก้า นะครับ

เป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถนะครับ
ได้เสด็จมา ทำพิธีวันวิสาขบูชามาเวียนเทียนที่นี่นะครับ

วัดโสธรหลังที่สี่นะครับหลังเก่า
เมื่อท่าน เวียนเทียนเสร็จแล้วท่านก็
ทรง มีพระเมตตาเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ท่านได้รับสั่งถึงพระอุโบสถวัดโสธรว่า
มีขนาด เล็กไม่สมเหมาะสมกับฐานะรูปฐานะศักดิ์ของหลวงพ่อโสธร
ความศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อโสธรซึ่งมีคนนับถือมาไหว้จำนวนมากเลยนะครับ
นายธีรวัตรกุลวานิชเป็นหนึ่งในผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์
ครั้งเสด็จพระราชดำเนินยังวัดโสธรวรารามวรวิหาร
เพื่อทรงประกอบพิธีวันวิสาขบูชาตามขติยราชประเพณี

ขณะนั้นเขายังบวชเป็นสามเณร
โดยหลังจากเสร็จพระราชพิธีในหลวงรัชกาลที่เก้า
ได้ส่งพระราชดำเนินออกไปทอดพระเนตรภายนอกพระอุโบสถ
และทรงสังเกตเห็นความสุดโทรม
จึงมีพระราชดำรัฐกับหลวงปู่เจียมเจ้าอาวาสในขณะนั้นว่า
พระอุโบสถดูไม่เหมาะสมกับฐานานุสักของพระพุทธโสธร
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง

จะต้องใช้เงินที่ที่ใดในการก่อสร้าง ถูก

ทำไปเถิด แล้ว หลวงพ่อโสธรจะ นำพาเงินมาให้เอง
ซึ่งก็เป็นจริงจากเช่นนั้นนะครับ
นับแต่สร้างโบสถ์หลังนี้นั้น เสร็จเป็นรูปร่างที่ท่านเห็นอยู่ทุกวันนี้นะครับ
เป็นพระอุโบสถที่ ไม่ได้ใช้เงินราชการเลยเป็นเงินที่พี่น้องประชาชน ร่วมกันบริจาคสร้างทั้งสิ้น
กว่าล้านนี่นะครับเป็นเงินบริจาคทั้งสิ้นเลยนะครับ
ผ่านไป ยี่สิบเจ็ด ปี นายธีรวัฒน์ได้กลับไปรับราชการเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัด
เลื่อนขั้นเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด ยังจดจำวันที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ได้ตรัสกับหลวงปู่เจียมได้เป็นอย่างดี จนได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลการก่อสร้างพระอุโบสถหลังนี้
ตลอดระยะเวลาการสร้างในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงเป็นองค์เอกอัครศาสนุปถัมภก
ติดตามความคืบหน้าและทรงมีส่วนร่วมในก้าวย่างสำคัญของการก่อสร้างทุกขั้นตอน
ทรงทอดพระเนธแบบแผนผังการก่อสร้างด้วยพระองค์เอง
ส่วนนายธีรวัตรได้ถวายงานรับใช้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
หลังในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทรงเป็นองค์ประธานการก่อสร้าง

ในชีวิตของ ประชาชนชาวไทยนะครับ
ล้านคน เป็นความโชคดี
เป็นความ นับเป็น โชคดีเป็นเป็นเป็นเป็นเป็นโอกาสที่ดีอย่างยิ่ง
ที่ได้เข้าเฝ้ารับเสด็จ
ได้ ได้ฟังท่านรับสั่ง โดยตรงนะครับ
ครับแล้วก็ได้ได้มีโอกาสสนองงาน

ยินดีครับคนไทยไม่ได้ทุกคนนะครับ

ฉะนั้นความเสียใจมีธรรมดานะครับ
เป็นสัจธรรมทั่วๆไปนะครับ
แล้วก็ผมมีความมั่นใจอย่างหนึ่งว่า

โดยใจของเราเนี่ยเรานึก นึกเรานึกนึกถึงพระองค์ท่านอยู่เสมอ
นึกถึงเรื่องที่ท่านสั่งสอนอยู่เสมอนะครับ
เราไม่คิดว่าท่านจากไปไหนแล้วครับ

พระราชดำเนินไปจังหวัดฉะเชิงเทราสิบห้าครั้ง

ประดิษฐานเหนือยอดมนตบเมื่อวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
ความสำเร็จของพระอุโบสถหลังใหม่
มาจากพลังศรัทธาของทั้งพระมหากษัตริย์และชาวไทยทั่วประเทศ

ในการส่งเสริมและอนุรักษ์พุทธศาสนสถาปัตยกรรมแห่งรัชสมัย
ให้สมฐานะบารมีของพระพุทธโสธร
เพื่อให้เป็นศาสนสถานสำคัญคู่บ้านคู่เมืองสืบไป

ให้กับราศดรจังหวัดฉะเชิงเทราอย่างมิรู้ลืม
หารจังหวัดฉะเชิงเทราก็ต้องเสริม

ตามรอยพระคุณบาทท่านให้ดูแลเศรษฐกิจ
ได้ดูแลช่วยเหลือที่พี่น้องประชาชน
ได้รับความเดือดร้อนส่งเสริมเศรษฐกิจให้ดีขึ้น
เพื่อให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีมีสุข
ตามพระราชดำริของพระองค์ท่านนะครับ
ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย